ถ้าเราจะตีเด็กสักคนนึงจนตายด้วยก้านมะยมมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่
น่าจะใช่ตายด้วยก้านมะยมหรอกค่ะ

จะหลังจากบ่ายสองวันที่สิบสองใช่ไหม
เพราะว่าผลหมอบอกว่าถ้าน้องตายเร็วสุดคือบ่ายสองวันที่สิบสอง
อย่างช้าก็บ่ายบ่ายสองวันช่วงบ่ายวันที่สิบสาม
เรื่องการตายของน้องแม่ได้นั่งฟังบ้างคร่าวบ้างไหม

เขาบอกว่าน้องเนี่ยอาจจะถูกทำให้ตาย
แล้วก็รีบเอาศพขึ้นไปวางไว้ข้างบนเลย

คือ เขาบอกว่าน้องเนี่ยอาจจะถูก ถูกทรมานจนช็อกตาย

มองเรื่องนี้ยังไงฮะ เป็นไปได้ไหม
ที่น้องจะโดนตีจนทรมานตาย เออ
ไม่มองว่าโดนตีจนทรมานตาย
ถ้าให้แม่คิดแม่คิดว่าถ้าโดนทรมานตาย

ก็ผลแพทย์บอกว่าน้องไม่โดนทำร้าย

จะตีหนักตีเบาก็ร้องค่ะ

แม่แค่ใช้มือตีที่แข้งน้องน่ะ

แล้วสมมุติถ้าเกิดน้องเดินสะดุดเองอะไรเองเนี่ยน้องจะร้อง

น้องวิ่งไปล้มอย่างเงี้ยน้องร้องไหม
ร้องนิดเดียวแต่ด้วยความที่ตัวเองผิดน่ะ
น้องจะไม่ไม่ร้องงอแงค่ะ เป็นไปได้ไหมที่เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยทุบทีตอนทรมานจนน้องตายแปลว่าถ้าเกิดเสียงน้องดังเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนรู้ ถ้าทุ

ตีทรมานจนตายแม่คิดว่าแพทย์น่าจะตรวจอะไรได้เยอะกว่านี้

อืมครับ
แม่ก็ ไม่ห้ามใครในในการที่จะออกความคิดเห็นนะ
แต่ความคิดเห็นของแม่คือถ้าเราจะตีเด็กสักคนนึงจนตายด้วยก้านมะยม

อาจจะอย่างอื่นด้วยใช่ไหมประกอบแต่มันก็ไม่น่าจะใช่ มัน
น่าจะใช่ตายด้วยก้านมะยมหรอกค่ะ
ความคิดของแม่นะ แต่แม่ก็จะไม่ก้าวไก่คนอื่นเขา
แล้วปกติบ้านเรามีก้านมะยมไหมฮะ ไม่ค่ะ
แม่เพิ่งแม่เพิ่งมาอยู่ที่บ้าน

ต้นไม้อะไรมากค่ะ มีแค่ต้นมะ
ม่วงยังเล็กอยู่ ไม่มีค่ะ มีต้นมะยมไหมครับ แล้ว บ้านใครมีบ้างเท่าที่รู้
ไม่พูดนะเดี๋ยวเขาเสียหาย ให้
หาเอง เขามีความรู้อะไรนะ

ทางให้ตำรวจจะดีกว่า เขาบอกว่าจะลงมามาขี้คายคดีแม่มองเรื่อง
มาช่วยคลี่คลายคดี ก็ได้นะ

ได้นอกจากให้ปากคำกับตำรวจนะคะ ทำไมฮะ

อ๋อ พ่อยังเชื่อผลแพทย์ใช่ไหมครับ แล้ว หมอเคยบอกกับพ่อบ้างไหมฮะว่าน้องมีร่องรอยตอนโดนตีจนเสียชีวิตเนี่ยมีไหม ไม่มี ครับ ไม่มีครับ
ที่ดูจากข่าวก็ไม่มี แล้วเขาเอาข้อมูลไหนมาบอกฮะ อันนี้ก็ไม่
รู้นะ อืมครับ ตัวพ่อเองเคยใช้ก้านมะยมอย่างที่เขาบอกอะก้านมะยมอะตีน้องไหมฮะ
ไม่มีนะที่บ้านก็ไม่มีไม่มีต้นมะยม
แล้วเวลาตีน้องสมมุติทำโทษน้องส่วนใหญ่จะใช้ไม้อะไรตีหรือว่าไม่มีใช้อะไรตี ใช้มือ
แหละตบก้นเบา ตบก้นเบา
น้องก็ร้องแล้วครับตบก้นเบา
น้องก็ร้องแล้ว ปกติถ้าเกิดตีน้องเนี่ยน้องจะ
ร้อง ร้องดังไหมครับ ก็ไม่ค่อยดังหรอก อืมอืม อืมตีเพื่อ
สั่งสอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้ว

ก็เก็บอาการอยู่นะ

สียชีวิตใช่ไหมฮะ ใช่
ถามนิดนึงว่า พ่อ
มองพ่อมองเรื่องนี้ยังไงว่าอัจฉริยะเขาบอกว่า วันที่เจอรองเท้าเนี่ย พ่อเนี่ยไม่ได้เป็นคนขึ้นไป เอ่อ เพราะว่าสัญชาตอันนี้
ความเป็นพ่อเนี่ยมันควรที่จะต้องขึ้นไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ต้องให้
ทนายมาอดข้าวจาก สักสี่วัน น้ำไม่ต้อง ไม่ค่อยกิน
แล้วก็เดินทั้งวัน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
ตัวพ่อเนี่ยไม่มีต้นมะโยมไม่มีอะไรไม่มีก็เลยตัดไปได้เรื่องว่าจะเอาการมะโยมมาตี
ทำร้ายจนเสียชีวิตใช่ไหมครับใช่อืมถามนิดหนึ่งว่าพ่อมองพ่อมองเรื่องนี้ยังไงว่า
อัชฎียาเขาบอกว่าวันที่เจอสองเท้าเนี่ยพ่อเนี่ยไม่ได้เป็นขนขึ้นไปอ่า
อันนี้ว่าสัญชาตยาความเป็นพ่อเนี่ยมันควรที่จะต้องขึ้นไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ต้องให้ทนายมาอดข้าวจากสักสี่วันอืมครับในน้ำมันต้องไม่ค่อยกินอืม